ไปดูเรื่องของคนคลั่งกันต่อค่ะแต่ว่ารายนี้เนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
จุดที่เขาไปก่อเหตุเนี่ยเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ
ไปทำร้ายพนักงานสาวได้รับบาดเจ็บ
คนก็ไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้อของกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อที่
ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
ชาวบ้านก็อยู่กันเต็มหน้าร้านเลยค่ะนะคะ
ผู้ก่อเหตุเป็นสาวประเภทสองอายุประมาณสามสิบปี
สวมเสื้อสายเดี่ยวสีดำกระโปรงสีดำ
คุณผู้ชมจะเห็นถูกจับนะคะเนี่ยก็ต้องควบคุมเอาไว้
มัดมือมัดเท้านอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้น
แต่ว่าถึงถูกควบคุมแบบนี้ก็ยังมีอาการโวยวายขัดขืนนะคะ
สุดท้ายเขาต้องส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนาไปรักษาค่ะ
นางสาวน้ำค้างซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
ก็คือเป็นพนักงานของร้านนี้แหละร้านสะดวกซื้อ
ถูกตีที่หน้าผากจนบวมค่ะ
เนี่ยค่ะยังเห็นร่องรอยแผลอยู่เลยนะคะ
เธอเล่าบอกว่าก็กำลังขายของอยู่ในร้าน
แล้วผู้ก่อเหตุก็ถือท่อนไม้เข้ามาเธอไม่ทันระวังค่ะ
ถูกไม้ฟาดเข้าที่หน้าผาก
คือเขาก็เป็นพนักงานขายนะคือเขาก็ไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้น

แล้วจะตีซ้ำอีกแต่โชคดีลูกค้าในร้านช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
แล้วก็เนี่ยค่ะช่วยกันจับมัดแขนขาเอาไว้
บาดแผลเธอเนี่ยรุนแรงไม่รุนแรงแค่ฟกช้ำ นี่ฮะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเออสาวประเภทสองคนนี้เนี่ย
คนในพื้นที่เขาบอกเขารู้จักกันดีว่าเป็นผู้ป่วยจิตเพศค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยถือกันไกลจะมาแทงพนักงานแล้วครั้งหนึ่ง

บางวันมีบอกว่าถือมีดวนเวียนไปมาด้วย

เคยมีคนพาไปรักษาแต่ไม่นานก็กลับมา
แล้วก็ทำแบบเดิมอีกค่ะ
มึงเป็นคนสติไม่ดีเหรอ?
ใช่ค่ะ เอ็มมีปะเนี่ย เอ ที เอ็ม มีไหมลูก ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ย คนทั้งเนี่ยเดือดร้อนหมดอะ เดินถือมีดมั่งจะเอาฟันคนนู้นมั่งคนนี้มั่ง อืม
มันก็ไม่ไหวไง
นี่ค่ะคือนี่คือความเสี่ยงของคนในชุมชน
ที่มีผู้ป่วยรวมอยู่ด้วยแล้วก็คือเขาไม่ได้รับการรักษานะคะ
คือคนแถวนี้ก็ถามว่าเขาอยู่มานานแค่ไหน

จนกระทั่งเขามีอาการคุ้มคลั่งถืออาวุธ
แล้วทำร้ายคนที่ผ่านไปผ่านมา
ก็เขาบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ขอช่วยพาไปรักษาแล้วอย่าปล่อยกลับมา
เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับคนในพื้นที่นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจจะติดต่อหาญาติของสาวประเภทสองคนนี้
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากอาการป่วยของเธอกำเริบค่ะ